เดินระวังให้ดีอาจจะเป็นแบบพี่คนนี้ครับ
อันนี้ไม่ได้ดังปัดนะดังอักนะ

โชคดีไม่ออกไปกลางถนนรถชนไปอีก

ขำตัวเองนิดนึงว่าหน้าบ้านตัวเองแท้ก็ยังมาสะดุดล้มแบบนี้
พื้นไม่เรียบล้มหน้าขม่ำแต่ชาวเน็ตบอกว่าขออนุญาตขำนิดนึง
เพราะว่าท่าพี่เขาขำเหลือเกินแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
เดินระวังและถนนก็ทำให้มันเรียบฟุตบาททำให้มันเรียบด้วยแล้วกันนะครับ